ไฟลุกพลึบขึ้นมาก่อนโอ้โหต้องดับกันให้วุ่นเลยค่ะ

เห็นไหมต้องฉีดเพื่อที่จะดับไฟที่มันลุกขึ้นมา
นี่เหตุการณ์เนี่ยดูสิคะคุณนัทธนันโอ้ยควันนี้แบบ
ไฟมันลุกพลึบขึ้นมาแบบนี้น่ากลัวนะ

ที่ถนนพระยาสัจจาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเสม็ดเนี่ยจะต้องรีบนำน้ำเข้าไป
ฉีดดับไฟที่มันกำลังลุกไหม้ห้องเครื่อง
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะเขาเอาถังดับเพลิงมาฉีดก่อนนะ
ถังเอาไม่อยู่หรอกค่ะเพราะว่าไฟมันลุกมาขนาดนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟเกือบครึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ดูสิคะสภาพรถเสียหายไปเกือบเกือบทั้งหมดเหมือนกันนะ
ทีนี้สอบถามคนขับรถเก๋งคันนี้ค่ะ
ชื่อว่านายเอกรินจันสุกอายุ สี่สิบสี่ ปี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าผมกับครอบครัวเนี่ยนะ
มากันสี่คนก็เพิ่งไปซื้อของที่ตลาดนัดแยกพระพลาเนี่ย
กำลังจะกลับบ้านตอนผมกำลังจะกลับบ้านอะ

มันเหม็นโชยตลบอบอวนไปหมดเลย

เพราะว่าตั้งใจจะมาเปิดฝากระโปรงหน้าดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

กำลังจะเปิดแต่ยังไม่ทันได้เปิดฝากระโปรงนะ
ไฟมันลุกพลึบขึ้นมาเร็วมากอะค่ะ
ตอนนี้คือพอผมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ผมกับครอบครัวนี้ต้องหนีตายเอาชีวิตรอดไว้ก่อน

คิดว่าสาเหตุที่มันเกิดเป็นไฟลุกพลึบขึ้นมา

แล้วก็เลยทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ
เอามาเตือนใจเตือนภัยกันไว้นะคุณผู้ชม

ขับรถขับราก็ต้องตรวจเช็คความพร้อมของสภาพรถให้ดีๆด้วยนะคะ